แล้วคุณผู้ชมเคยเห็นหิมะสีดำไหมคะ ที่บ้านบึงที่ชนบุรีค่ะ หิมะดำ
ในเพจเฟซบุ๊กคนอำเภอบ้านบึงเขาโพสต์เอาไว้ว่าตากผ้าแล้วหิมะตกใส่ผ้า
แต่เป็นหิมะสีดำจริงจริง นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ นี่เหรอ
เป็นภาพถนนในหมู่บ้านซีวิลเลจสามอำเภอบ้านบึงชนบุรี ครับ
ในเพจเขาโพสต์เอาไว้ว่าโอ้โหตากผ้าไว้หิมะเกาะหมดแล้ว
หิมะสีดำด้วยชาวบ้านเดือดร้อนนะจริงจริงแล้วมันคือ
การเผาไร่อ้อยแถวนั้นนะคะแล้วมันจะมีเศษซังอ้อยที่ไหม้
ลอยฟุ้งไปทั่วอากาศปลิวเข้าบ้านปลิวแบบเนี้ย
เกลื่อนถนนเลยเห็นไหมคะมีเขม่าวไฟมีอะไรเต็มไปหมดเลย
ชาวบ้านเขาเลยเรียกกันว่าหิมะดำลอยเข้าบ้านตากผ้าไว้
ก็เกาะบนเสื้อผ้าคุณกฤษณนันจันทราอายุยี่สิบเจ็ดปี
อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะก็บอกว่าสาเหตุหลักที่มีเศษซาง
ปลิวลอยอยู่บนอากาศมันมาจากการเผาย่า
เผาไร่อ้อยของเกษตรกรในพื้นที่ค่ะแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย
ติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าจะทำยังไงกันดี
จะแก้ไขปัญหายังไงกันดีแบบนี้เขาเดือดร้อนกันนะคะ
พอมีลมมาก็พัดเข้าบ้านบ้างบางทีอย่างอย่างวันนี้
แต่กี้เนี่ยแป๊บเดียวเองแต่กี้นั่งนั่งหน้าบ้านยังไม่มีขมอ้อยเลย
พอเข้าไปอาบน้ำออกมาโอ้โหมาจากไหนไม่รู้เต็มเลย
เต็มซอยเลยนะใช่เต็มซอยเลยแป๊บเดียวเองชั่วโมงเดียวเอง
ตากผ้าอะไรมันก็ใช่ตากผ้ารถในกระบะ
ผมก็ต้อง ทุกข้าวสารเนี่ยมันมันก็ต้องไปปนเปื้อนกับฝุ่นกับอะไรอย่างนี้ครับ
ข้าวของก็เสียหายก็จะเผาก็ไม่ได้มีการแจ้งอะไรอย่างนี้ป่
ต้องให้เราเก็บผ้าหรือเก็บของที่มันจะเปื้อนฝุ่นอะไรอย่างนี้ครับ
จากคำถามของชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่าแล้วจะทำยังไงกันดี
จะแก้ปัญหายังไงกันดีเช้าวันนี้ค่ะประหลัดอำเภอบ้านบึงลงพื้นที่
ไปดูจุดที่เขม่าวไฟมันปลิวไปเนี่ยนะคะ ครับ
ก็รับปากว่าจะแก้ปัญหาให้จะมีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือเกษตรกร
งดการเผาต่อสั่งอ้อยช่วงนี้ลมแรงด้วย
ชาวบ้านเดือดร้อนจริงจริงส่วนใครที่ได้รับผลกระทบเยอะ
แล้วก็อยากได้ความเป็นธรรมไปแจ้งได้ที่ศูนย์นำรงธรรมของทุกอำเภอค่ะ
สาเหตุก็น่าจะมาจากการเผาอ้อยของเกษตรกรนะครับ
การแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ก็อย่างแรกก็คือเราจะมีการ
เรียกสมาคมผู้ค้าอ้อยมาประชาสัมพันธ์มาประชุมร่วมกันในเรื่องการ เผาอ้อยในพื้นที่
รวมถึงเกษตรกรในพื้นที่ครับผม ทีมข่าวถามให้เพิ่ม
ถามทางผู้กำกับสพบ้านบึงผู้กำกับบอกว่าการเผาในที่โล่งของพื้นที่ทั่วไป
มันเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรายี่สิบ
ทำให้เกิดเพลิงไหม้แม้ว่าจะเป็นพื้นที่ของตนเอง
แต่ถ้าทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายไปด้วยมันเป็นความผิดนะคะ
แล้วก็เป็นความผิดตามมาตรการสาธารณภัยเป็นความผิดตามพรบสาธารณสุขเป็นความผิดหลายอย่าง
ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้ตัวว่าใครเผาสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะคะ ครับ
ห้ามไม่ให้เผาในที่โล่งเป็นพื้นที่จำกัดเฉพาะในส่วนของของตัวเองที่รับผิดชอบอยู่นะครับ เอ่อเป็นผล
เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเผานะครับคือถ้าตามตัวบทกฎหมายแล้วนะครับ
ไม่ได้เผาเองบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
ก็เลยตำรวจบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องฝากถึงเกษตรกรหน่อยก็แล้วกันนะ
ว่าไม่ควรจะเผาอ้อยหรือว่าเผาในที่โล่งลักษณะแบบนี้

มีความผิดโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทคือโทษก็ไม่ใช่เบานะคะ

อาจารย์ออสพูดถึงเรื่องหิมะสีดำหรือว่าเขม่าที่เกิดจากการเผาเนี่ยนะคะ

มันส่งผลกระทบกับสุขภาพของประชาชนยังไงบ้าง
เป็นหิมะสีดำอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ
มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ อันตรายต่อสุขภาพนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เผาหรืออะไรเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวัง
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศความกดอากาศต่ำนะครับ
ส่วนเศษ ใหญ่ๆก็จะปลิวลอยไปแล้วก็ทำความสกปรกให้กับบ้านเรือนนะครับ
และถ้ามีการเหยียบย่ำหรือรถวิ่งมันก็จะกลายเป็นละอองเล็กๆ
ชาวบ้านเขาก็บอกเขาไม่ได้เผาใครจะเผาอะทีนี้